สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ฝนลดลงชัดเจนทั่วไทยแดดกลับมาจ้าอากาศกลับมาร้อนอีกครั้ง
เนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีนและลมทะเลที่เคยพัดพาเอาความชื้นเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยอ่อนกำลังลง
ทำให้โอกาสเกิดฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้จากการวิเคราะห์อยู่ที่เพียงร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
ฝนลดลงแบบนี้อากาศกลับมาร้อนอีกครั้งอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไทยเพิ่มสูงขึ้น สองถึงห้า องศาเซลเซียส
ดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้บางพื้นที่ยังคงทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส
พื้นที่ที่อากาศร้อนสูงสุดวันนี้คาดว่าจะเป็นชลบุรีและกระบี่ ห้าสิบจุดสี่ องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครอุณหภูมิกลับมาร้อนจัดอีกครั้งโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
วันนี้อากาศร้อนจัดแต่มีแนวโน้มว่าสุดสัปดาห์นี้พายุฤดูร้อนอาจจะกลับมาอีกครั้งนะคะ